เนี่ยมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวเมียนมาคนหนึ่ง
เธอกำลังจะข้ามถนนไปหาแม่ที่ขายผักอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ระหว่างข้ามเนี่ยมีจักรยานยนต์ขี่มาชนเธอจนล้ม
แล้วตอนนี้เนี่ยอาการสาหัสอยู่นะฮะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
วันนี้แม่เขาออกมาบอกว่าโอ้โหจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยหนีไปเลยนะครับ
อยากจะขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตลาดบางค้องตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะคือน้องเขาจะข้ามถนน
แล้วจักรยานยนต์นี้มาชนแล้วไปเลยครับ หนีไปเลยฮะไม่สนใจเลยนะครับ
หญิงสาวชาวเมียนมาที่เป็นลูกจ้างขายผักที่ตลาดเธอเดินออกมาจากบ้านพักนะครับ
กำลังจะข้ามถนนไปหาแม่ที่แผงผักนะ อยู่อยู่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ชนเธอกระเด็นล้มฟุบอยู่ที่พื้นถนน คนขี่จักรยานยนต์ก็ขี่หนีไปเลย
เที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาฮะ นี่ครับเพิ่งเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
คนบาดเจ็บชื่อ นามวูยีนะฮะอายุสิบแปดปีเป็นชาวเมียนมา
บาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้เลือดคั่งในสมอง สมองบวมด้วย
วันนี้แม่ของคนเจ็บนะฮะ มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
นี่ฮะนี่คือแม่ของคนเจ็บนะครับเธอบอกว่าเธอทำงานเป็นลูกจ้างขายผักในตลาดบางค้อง
ก่อนเกิดเหตุลูกสาววัยสิบแปดปีเนี่ยออกมาจากบ้านพัก
เพื่อจะมาหาเธอที่แผงขายผัก
ช่วงกำลังวิ่งข้ามถนนมีจักรยานยนต์เนี่ยมาชนนะ
จนลูกเนี่ยกระเด็นล้มกลิ้งลงนะฮะแล้วศีรษะตอนที่ล้มแล้วตกลงกับพื้นเนี่ย
ศีรษะกระแทกพื้น ทำให้บาดเจ็บสาหัส
คนขี่จักรยานยนต์ขี่รถเลยไปสักสามสิบเมตร
ที่เห็นว่าขี่เลยไปพ้นกล้องวงจรปิดไปสักเนี่ยนิดเดียวเนี่ย
คือหยุดรถแล้วหันกลับมาดูลูกสาวที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นถนน
แต่ไม่ลงมาช่วยนะครับกลับขี่หนีไปอย่างรวดเร็ว
นี่เห็นไหมฮะคือแม่เขาบอกเขาเห็นเลย
คือหยุดแล้วหันมาดูแล้วก็ขี่หนีไปเลย
โชคดีที่ตอนนี้ลูกสาวเนี่ยยังสามารถพูดคุยแล้วก็สื่อสารได้
แต่เธอยืนยันว่าไม่ได้ว่าต้องการจะเอาผิดอะไรกับคู่กรณีนะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยตามหลักมนุษยธรรม
จอดแล้วลงมาดูแล้วมาช่วยมารับผิดชอบบ้างก็ยังดี
แล้วตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของลูกสาวก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
ซึ่งตัวเธอเองไม่มีเงินมากมายที่จะมารักษาลูกสาว ก็กำลังจะวิ่งข้างถนนนะคะ ก็เลยมอเตอร์ไซค์ก็เลยมาแล้วเหมือนเฉี่ยวอะค่ะ แต่แต่ตัว
ตัวคนขัดอะเหมือนเขาผลักน้องออกอะค่ะหัวก็เลยลงไปฟาดพื้น เลือดเลือดไหลออกจากหู แต่หัวไม่ได้แตกนะคะเลือดไหลออกจากหูตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เลือดข้างอยู่ในสมอง สมองบวมเวลาอาเจียนแล้วจะมีเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ทางทางคู่กรณีเขาติดต่อมาหาพี่บ้างไหม หายไปเลย ไม่เลยค่ะ หายไปเลยค่ะ ตอนนี้แม่ของคนเจ็บก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ว่าจากตรงจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยขี่รถหนีไปทางไหนต่อ